ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็สามารถที่จะจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญได้ถึง สาม คดีนะครับ
ได้ทั้งของกลางทั้งยาบ้ายาไอซ์แล้วก็กัญชามูลค่ากว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท
และในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่คนร้ายก็ได้ใช้อาวุธสงคราม ยิงต่อสู้จึงถูกวิสามัญเสียชีวิตไปหนึ่งรายครับ
ยาบ้ากว่า หกแสนเม็ดฝิ่นดิบเกือบ สอง กิโลกรัมพร้อมกับอาวุธสงครามจำนวนมากนะครับ
เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจยึดได้จากขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสืบทราบว่าจะมีขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาประเทศไทยทางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
จึงนำกำลังเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวก่อนจะพบนักค้ายาเสพติด
พร้อมกับกองกำลังที่ใช้อาวุธสงครามคุ้มกันยาเสพติดทั้งหมดที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในกระท่อมกลางป่าในพื้นที่หมู่ที่ แปด
จึงถูกตำรวจวิสามันเสียชีวิตหนึ่งราย
ก่อนที่จะจับผู้ต้องหาที่เหลือได้ สาม คน

ยังสามารถจับนักค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ได้ผู้ต้องหา สี่ คนพร้อมยึดยาไอซ์น้ำหนัก สอง กิโลกรัม
และกัญชาอบแห้งน้ำหนักกว่า หนึ่ง ตัน

ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งหมดกำลังนำยาเสพติด
ส่งให้กับลูกค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านคลองเจ็ด
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนอีกคดีก็เป็นผลของการปิดล้อมตรวจค้นแหล่งแพร่ระบาดยาเสพติด
ในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก

พร้อมกับยาบ้าเกือบ สี่หมื่น เมตรนะครับ
ผลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวว่าการจับกลุ่มยาเสพติดครั้งนี้
เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ต้องการปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ซึ่งผลงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจับยาเสพติดครั้งใหญ่ได้ตั้งแต่ต้นปี
จึงได้สั่งการให้พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร
ผู้บัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติดเร่งสืบสวน

ดำเนินคดีให้ได้ต่อไป